นะพี่กินข้าวเย็นอยู่เปิดทีวีอ้าปากค้างนี้เลย
อ้าปากค้างอย่างนี้เลย สะพานยกระดับ สะพานยกระดับท่ามกลางชุมชนสำคัญ
ที่ลาดกระบังมันพังถล่มลงมาคุณผู้ชมครับ
ทำให้มีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวนจำนวนมากและมีผู้เสียชีวิตสองศพครับ
นี่คือความตกใจที่เกิดขึ้นเมื่อช่วงเย็นที่ผ่านมาคุณผู้ชม
สักหกโมงเย็นเนอะเมื่อวาน โอ้โหเป็นแถบยาว เฮ้ย ใช่
ใครจะคิดใครจะฝันน่ะ คือเดิมทีผิวถนนเนี่ย
คุณผู้ชมจะเห็นว่ารถวิ่งได้แค่สักสองเลนนะ เออเนี่ยตรงเนี้ย
นั่นแหละครับคุณผู้ชมครับมันพังลงมาตอนเวลาเร่งด่วน
นี่คือสะพานยกระดับอ่อนนุษย์ลาดกระบังขาเข้าหน้าห้างโลตัสลองคิดดูดิ
นี่มุมนี้ถ่ายจากปั๊มน้ำมันปตทไปอะ อ่าเนี่ยข้างหลังเนี่ยโอ้โหคุณผู้ชม
โอ้โหเป็นโลตัสสาขาลาดกระบังปากทางเข้าสอนอจระเข้น้อยนะ
แขวงทัพยาวเขตลาดกระบังกรุงเทพมหานคร
มันพังถล่มลงมาความสูงสูงสุดสักเท่าไหร่เบิร์ตยี่สิบเมตร
สะพานดังกล่าวอยู่ระหว่างการก่อสร้างเหตุเกิดช่วงเย็นเมื่อวานนี้หกโมงเย็นได้คุณผู้ชม
ซึ่งเวลาเกิดเหตุนะครับเป็นช่วงเวลาเลิกงาน
ประชาชนจำนวนมากอยู่ระหว่างการกลับบ้านกลับที่พัก

ทำไมเบิร์ตถึงบอกว่ามันเป็นแหล่งชุมชน
มีอะไรบ้างตลาดห้างสรรพสินค้า ค่ะ

แล้วก็ตอนนั้นมีคนสัญจรเป็นจำนวนมาก
จึงทำให้เกิดความโกลหนเกิดขึ้น
นี่คือความโกลหนที่เกิดขึ้น
ตำรวจสนจรเข้น้อยกู้ภัยและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเร่งเข้าตรวจสอบ
พบประชาชนและคนงานก่อสร้าง
สะพานนี้แหละถูกเศษปูนทับได้รับบาดเจ็บสิบสามคน
เป็นผู้ชายสิบคนเป็นผู้หญิงสามคน
และมีผู้เสียชีวิตสองศพด้วยกัน
คุณผู้ชมดูสิครับดูสิครับว่ามันจะโกลหนแค่ไหน
เจ้าหน้าที่เร่งนำผู้ได้รับบาดเจ็บทั้งสิบสามคน

คนเยอะขนาดนี้นะครับ
ในจำนวนนี้ห้าคนถูกส่งไปที่โรงพยาบาลจุฬารัตน์เก้าครับได้แก่ใครบ้าง
นางสาวรัชนีนาคทรงแก้ว
นายธนดลคลังจินดานางสาวอุไรวันระเรืองรำ
นายสุประชัยพ่วงยี่โถนายอลันสังรักษ์นะครับ
แล้วก็ไปที่โรงพยาบาลลาดกระบังแปดคนได้แก่
นายพรรษาพวงยี่โถนะครับนายสรศักดิ์เหมือนพร้อม
นายสุเทพสุวรรณธานายวิสิทธิ์แจ้งทา
นายทัศนัยรัตนแสงนางสาวมัจฉาเสียวสุข
นายนัทพงศ์มักยุโกบนายอารักษ์กิ่งคำ
ส่วนผู้เสียชีวิตนะครับเป็นเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยหนึ่ง
นายเสียชีวิตใต้ซากคานสะพาน
แล้วอีกคนนึงนะครับเป็นวิศวกร
ส่วนเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยคนนี้นะครับ
สามารถนำศพออกมาได้สามทุ่มครึ่ง ญาติญาติคุณผู้ชม
ญาติญาติเนี่ยตอนที่รู้ว่านะครับมีญาติติดอยู่ใต้ซากเนี่ย

พอนำร่างออกมาร้องไห้กันใจจะขาด
นี่คือความสูญเสียที่เกิดขึ้นกับพวกเขา
อีกคนที่ผมนำเรียนไปเบื้องต้นนิดเดียวเมื่อกี้
คือวิศวกรของโครงการก่อสร้างนี้แหละ ยังติดอยู่ใต้ซากสะพานนะครับ เนื่องจากจุดนี้ค่อนข้างจะมีความเสี่ยงถ้าเข้าพื้นที่ไปมันต้องวางแผน
ที่จะไปนำร่างออกมาเพื่อความปลอดภัย
คุณผู้ชมครับตัวคานแล้วก็เสาสะพานที่ถล่มลงมา
ทับรถยนต์รถจักรยานยนต์ที่แล่นผ่านไปผ่านมาเนี่ย
ถูกติดคาซากอยู่หลายคันนะ
ไปด้วยสายไฟฟ้ามันขาดแล้วมันฟาดไป
ทำให้ไฟฟ้าได้ดับเป็นวงกว้าง
ส่งผลให้การจราจรติดขัดเป็นทางยาวครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปิดการจราจรทั้งสองฝั่ง

จะก่อสร้างเป็นทางยกระดับคอนกรีตเสริมเหล็ก
ของสำนักการโยธากรุงเทพมหานคร
ความยาวใน สองพันสองร้อย เมตร นะครับ ค่ะ
เป็นสะพานยกระดับขนาดใหญ่เลยคุณผู้ชม ครับ

ไปกลับในแนวเกาะกลางถนนลาดกระบัง

ดูนะดูความเป็นชุมชนของตรงนี้นะ
เริ่มต้นนะครับบริเวณสะพานข้ามคลองหนองคล้า
ใกล้กับซอยลาดกระบังเก้าทับเจ็ด
ยกระดับข้ามทางข้ามถนนฉลองกรุง
ถนนฉลองกรุงเนี่ยไปหนองจอกนะครับ จะไปผ่านสถาสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังดูนะ

เกาะกลางถนนหลวงแพ่งผ่านวัด
ตรงหน้าสำนักงานการประปานครหลวงสาขาสุวรรณภูมิ
คนอยู่ลาดกระบังหลับตานึกภาพออกเลย

ความยาว๒กิโลกว่าโครงการนี้

เดี๋ยวให้ดูว่าไอ้โครงการนี้

มันจะไปอยู่แถวสจด้วย
สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังอะ
ซึ่งพูดถึงสจลต้องพูดถึงดรเอ
ท่านเคยออกมาเตือนแล้ว ใช่ เตือนแต่ปีที่แล้ว

เป็นห่วงว่ามันมีร่องรอยการชำรุด
แล้วก็กลัวว่าจะเกิดความสูญเสียเกิดขึ้นนะคุณผู้ชม

มีการเปลี่ยนคู่สัญญาใหม่หลายรอบด้วยนะ

แต่คุณผู้ชมจะบอกว่าข่าวนี้เดี๋ยวมีให้ได้ตามกันอีก
ดูเปิดดูไทยรัฐทีวีของเราเนี่ย